เราพูดชัดเจนมาตั้งแต่ช่วงหาเสียง
ว่า ปัญหาหลักของประเทศไทยวันนี้ที่มันเดินหน้าได้
คือเรื่องของรัฐมนูล

รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมันถูกออกแบบให้มันสืบทอดอำนาจเผด็จการอยู่แล้ว อืม
อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้
และแล้ววันนี้เนี่ย ตอนที่เราดีเบตหรือมาตอนถึงวันนี้ก็ตาม
เราพูดชัดเจนว่าพักไทยสร้างไทยนั้น
จะไม่เป็นที่เหยียบยืนให้ประเด็จการได้สืบทอดอำนาจ
วันนี้ฉะนั้นเนี่ยจุดยืนเราชัดเจนแต่ไหนแต่ไร
วันนี้ก็ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่สลับคั่ว
เราไม่เป็นที่เหยียบยืนให้เผด็จการอย่างแน่นอน
ฉะนั้นวันนี้ คำถามที่สำคัญคือว่า จุดยืนของเรายังเหมือนเดิมไหม
เราเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วเราไม่ไม่ไม่โกหกประชาชน
การทำการทำพักการเมืองวันนี้สำคัญที่สุดคือสัจจะ ครับ
สัจจะที่ให้ไว้กับประชาชน อย่าทำการเมืองด้วยความหลอกลวง

วันนี้เราเคยหาเสียงประชาชนว่าอย่างไรเขาเลือกเราเพราะเรามีจุดยืนอย่างไร

ผมเชื่อว่าคนเลือกพักเพื่อไทยก็ไม่อยากเห็นเพื่อไทยไปจับมือกับ พรรคสองปสามป.
ผมเชื่อว่าคนพักเก้าไกลก็ไม่อยากเห็นเขาจับมือข้ามคั่ว
ผมเชื่อว่าคนเลือกไทยสร้างไทยเขาก็ไม่อยากเห็นเราตรงนี้
ฉะนั้นวันนี้เรากลับมาตรงนี้ว่า เราจุดยืนตรงนี้เรามีความชัดเจน
คือเราอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนที่เราให้สัจจะวาจาไว้ตอนหาเสียง
และเราก็ปิดสวิตช์รัฐมนูลปิดสวิตช์สามป.
โดยการไม่เป็นที่เหยียบยืนและไม่ไปยกมือให้เขาได้ต่ออำนาจให้เขาต่อหายใจ
คือวันนี้เนี่ยผมต้องนำเรียนตรงนะครับ
สองปสามปเนี่ยมันตายไปแล้ว อ่า
ตายไปแล้วคือว่าพรรคเขามันแพ้ราบคาบไปแล้ว
เรามีอยู่สามร้อยสิบสองเสียงอยู่ในมือถูกต้องไหมครับ

ปัญหาของรัฐมนูลนี้คือสวที่ไม่ยกมือให้เรา
รัฐบาลไม่ได้ จับมือกันให้แน่นสุดท้ายเนี่ย คนประชาชนเขาต่อต่อว่าใครสวสิครับ
สวสองร้อยห้าสิบ คนทำไมคุณตามทำตามศรัทธาและความหวังประชาชนไม่ได้
เราจับมือให้แน่นอย่างนี้อย่างมากนะครับ
เราก็รอไปสักพักเก้าเดือนสิบเดือนก็ได้
อย่าบอกว่างานมันจะทำงานไม่ได้
สภามันสามารถตั้งกรรมธิการวิสามันได้อยู่แล้ว
อาทิตย์หน้าก็จะมีการเสนอกรรมธิการวิสามัน
เรื่องสถานบันเทิงต่างก็จะมีเข้ามาในสภาอีก
ทำไมมันตั้งมันมีการเสนอตั้งกรรมธิการวิสามันได้อะ
คือไทยสร้างไทยสร้างไทยยังอยากยังอยากให้จับเหมือนเดิมแล้วก็รอไปอีก
คืออย่างนี้ครับ รัฐบาลความหวังประชาชนเนี่ย
มันคือรัฐบาลที่เขาเลือกเราเขาอยากเห็นอะไร
เราควรทำอย่างนั้นนะครับอันดับสองเนี่ย
รัฐบาลอย่างไรที่มันสร้างเสถียรภาพได้
หากเราทำรัฐบาลที่มันสลายคั่ว
เขาก็ใช้ว่าสลายขั้วแบบเนี้ย อ่าเพื่อไทยก็
ต้องสลายขั้วอ่า มันคือการข้ามขั้วแหละครับคือการ ข้ามขั้ว
หากเราตั้งรัฐบาลด้วยความโกหกหลอกลวง
หากเราตั้งรัฐบาลด้วยความไม่ตรงไปตรงมา
คุณคิดว่ารัฐบาลอันนั้นจะมีเสถียรภาพไหม

คุณคิดว่าดัชนีความเชื่อมั่นในด้านของประชาธิปไตยจะเป็นอย่างไร
และจะทำให้ประชาธิปไตยเราถอยหลังลงคลองทำไม
พวกลุงลุงทั้งหลายพรรคเล็กๆทั้งหลาย
เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถทำรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้
แต่คุณกลับเอาเขากลับมีอำนาจต่อรอง
วันนี้ยังไม่รู้เลยว่านายกจะเป็นคุณเศรษฐาได้ไหม
วันนี้เนี่ยคุณเดินอย่างไรเข้าเท้าสวทุกทาง
คุณเดินทางไหนเข้าเท้า ฝ่ายอำนาจเก่าทุกทาง
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเรากลับมาเถอะ

เรากลับมาทำรัฐบาลที่เป็นความหวังของประชาชน
ฉะนั้นเนี่ยหากเราเป็นอย่างนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันได้
แต่หากคุณบอกว่าคุณข้ามคั่ว

เขาโทรมาชวนวันแรกเลยนะที่ฉีกเอ็มโมยูเนี่ย
บอกว่ามาร่วมทีมเจรจาของพักเพื่อไทย

โทรศัพท์มาชวนไปอยู่กับเขา

หากมีลุงหรือมีพักของลุงนะครับ

หากตั้งรัฐบาลข้ามคั่วแล้วก็ไม่ไป

เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยเงียบไปเลยหลังจากนั้น

ถ้าเกิดดูตัวเลขสองร้อยสามสิบแปดเนี่ยมีอยู่แปด แปด เก้าพรรคเนี่ย

ยังไงเขาก็ต้องมีพักข้ามคั่วอยู่ดี
เชื่อว่าเชื่อว่าอนาคตก็ต้องมีมาอยู่ดี
ตอนนี้เขามีสองสามแปดคุณภาค สองสามแปดถูกต้องสองสาม
ตั้งรัฐบาลเสถียรภาพไหม
ยังไม่ถึงสองร้อย ห้าสิบเลยอ่า เขา ต้องการสองร้อยหกสิบอย่างน้อย

ไม่มีลุงอย่างนี้ก็ตามเขาก็ต้องเอาอย่างน้อยพลังประชารัฐหรือว่ารวม
ไทยสร้างชาติมาถ้าเป็นประชาธิปัตย์ก็ยังไม่พอประชาธิปัตย์มาก็มีเกือบเกือบสองร้อยเจ็ดสิบก็
ไม่พอ ยังไงเขาก็ต้องเอา มาอยู่ดี ยังไงเขาก็ต้องเอามา อยู่ดี มันก็ ยังไม่มี เสถียรภาพคือเพราะฉะนั้นคุณตรีรัตน์มองว่ายังไงสุดท้ายก็ไม่พ้นจะต้องมีลุง

แค่เป็นเงื่อนไขของเวลาและจะมีลุงหรือไม่มีลุง แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีลุง
เลยสวจะยกมือให้เขาไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง